อะว่าแล้วนะคะไปต่อที่ลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะ
ลาดาสยามปกติช่วงโควิดเนี่ยวีดีโอคอลหาตลอดได้เจอตัวจริง

วยขึ้นมาแล้วตัดผมสั้นด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งเบนเจอร์เพศ
เป็นความเชื่อแล้วตัดโยนทิ้งไปความไม่ดงไม่ดีค่ะ
ถามว่าพ่อบุญโทนชอบไหมบอกไม่ชอบหรอกแต่ก็ต้องตามใจ
ปังมากนางสวยมากลูกสาวเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

แต่ว่า ดูผอมลง

หนึ่งก็ถือเคล็ดด้วยแบบอะไรกำลังจะยี่สิบห้าจะเบนจเพศ
ก็เลยว่าเอออะไรไม่ดีก็ให้ออกไปตัดผมลอยน้ำหนึ่งแมท

คุณแม่ตัดคนแรกป๊าก็แบบนกเธอไปตัดผมทรงอะไรมาเนี่ยอะไรอย่างนี้
พอเห็นลูกก็ตกใจนิดนึงห่วงเขาก็ห่วงแต่เหมือน
ปีนี้เขา เหมือนเขาไปนั่งตกตะกอนอะไรสักอย่างมา
เขาก็เหมือนคุยกับเราว่าป๊าก็อยากให้ลูกมีครอบครัวนะ
เขาบอกเลยว่าเขายังตายไม่ได้เขาจะต้องมีหลานสองคนก่อนในบ้าน